ว่าด้วยเรื่องของยาเสพติดแหมช่วงนี้เนี่ยจับได้แต่ละที่เนี่ยนะคะล็อตใหญ่
แล้วก็ไปอยู่ในมือของคนที่ไม่คาดว่าน่าจะมาค้ายาเสพติดด้วย
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย นั่นคือ

เป็นข่าวที่เกิดขึ้นในจังหวัดมหาสารคาม
ทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขาเข้าไปตรวจที่วัดแห่งนี้
เพราะมีชาวบ้านแจ้งมาว่ามีพระสงฆ์ต้องสงสัยว่าจะไปมั่วสุมเสพยากับวัยรุ่นในหมู่บ้าน
ชาวบ้านเขาเห็นมานานแล้วทนไม่ไหวก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปจับกลุ่มตัวละค่ะ
เนี่ยเป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสักสิบโมงเช้าที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจากจังหวัดมหาสารคาม
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังชาวบ้านเขาแจ้งไปนะคะ
คือชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนมาว่ามีพระลูกวัดที่วัดสว่างสร้างแก้ว
อยู่ในตะบนเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
ก็มีพฤติกรรมมั่วสุมกับวัยรุ่นแล้วก็ลักลอบค้ายาเสพติด
ค้ายาบ้าเนี่ยทำแบบนี้กันเป็นประจำเลยล่ะค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยสนที่กำลังไปที่วัดไปสอบถามเนร
เนรพระสมพงศรีสวัยเนี่ยอยู่ไหม
เนรก็เลยพาเจ้าหน้าที่ไปที่กุฏิ
ไปพบกับพระสมพรศรีสวัยอายุสี่สิบเจ็ดปี
ไปพูดคุยไปเคาะเรียกไปสอบถาม

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปค้นตัวแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วก็ไปสอบถามไปตรวจค้นในกุฏิ

ทีนี้สอบถามพระสมพรเนี่ยพระก็โต้ตอบกลับมาลักษณะคล้ายกับคนเมาอะค่ะ
พูดจาวกวนไม่ค่อยจะได้ความสักเท่าไหร่
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องไปตรวจปัสสาวะหน่อย
ทีนี้พอไปตรวจเนี่ยนะคะก็เจอเป็นสีม่วงนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยสอบถามก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งจะเสพยาบ้า
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงสักไม่กี่ชั่วโมงนี้เอง

ใช่ นอกจากยอมรับแล้วก็มีการ มีการสาธิตให้ดูด้วยนะคะ
ว่าอุปกรณ์ทำยาบ้าเนี่ยอะไรทำยังไงลิงก็สาธิตให้เจ้าหน้าที่ดู
คือสาธิตให้เจ้าหน้าที่ดูว่าเสพยังไง
ใช่ แสดงวิธีการเสพยาบ้าให้เจ้าหน้าที่ดูด้วย โอ้

แล้วก็ทำเป็นครั้งแรกด้วยนะเพิ่งจะทำเอง
แต่ว่านอกจากนั้นก็ยังอ้อนวอนเจ้าหน้าที่บอกว่า
ขอโอกาสสักครั้งนะคะเพิ่งทำเป็นครั้งแรก
คือมันก็ไม่มีครั้งแรกครั้งที่สองอะนะคะ

ขนาดนี้แล้วก็ต้องศึกแล้วล่ะค่ะ
ใช่สุดท้ายก็พาไปศึกแล้วก็พาไปดำเนินคดี

ใครที่กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ

คือมันไม่มีบอกว่าครั้งแรกหรือรู้เท่าไม่ถึงการ
หรืออะไรคือถ้าโดนจับได้ก็คือเข้าคุกนั่นแหละค่ะ